ทักษิณชินวัฒน์เนี่ยได้เข้ามาพูดคุยกับสมาชิกนานกว่าสองชั่วโมงนะคะ
ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่มีเวลาขนาดนั้นก็สุดแล้วแต่ประชาชนจะว่าอย่างไร
ถือว่าวันนี้เป็นเรื่องของโลกใบใหม่โลกยุคใหม่
ก็ต้องดูว่าทำสิ่งใดแล้วทำให้บ้านเมืองสงบสุขมีเสถียรภาพนะคะ
ไม่อย่างนั้นก็วุ่นวายสับสนกันไปหมด
โดยหลังแถลงข่าวผลประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จ
ระหว่างที่นายกจะเดิน ไปจากตึกบัญชาการ กลับไปที่ตึก ไทยคู่ ฟ้า เห็น บอกว่าสั่งให้ดูเรื่องสามปว่าจะ มีการพูด
ผู้สื่อข่าวพยายามถามอีกครั้งว่านายทักษิณพูดเมื่อคืนมีอะไรบิดเบือนไหม
นายกก็หันหน้าแล้วชี้ไปที่ต้นอโศกน้ำที่เขากำลังจะเดินผ่านแล้วตอบว่า
กะพีกะพีชอบฟังกันนะคนที่ทำผิดกฎหมายนะคะ

นายกคะเห็นบอกว่าสั่งให้ดูเรื่องคลับเฮาส์ว่าจะมีการพูดบิดเบือนหรือเปล่า
อย่างคุณทักษิณพูดเมื่อคืนนี้มีข้อมูลบิดเบือนเยอะไหมคะท่านนายก
ท่านทักษิณบอกว่าเวลาพูดถึงชื่อท่าน ทำไมต้อง แล้ว นายกจะชอบ

เจ้าตัวเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
ก็ไปถามเขาดูสิครับ ทางนั้นเขาก็ก็ให้มาถามนายกอะค่ะ ต้นอะไร เนี่ยเปลือกมันกระพี้นี่ไง อ๋อ
รองนายกก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่า

เพราะอะไรทำไมถึงแบบ กฎหมายอยู่ต่างประเทศผมจะฟังทำไมเล่า ชอบฟังก็ได้คนผิดกฎหมายเนี่ย ตามกฎหมาย